ส่วนที่อยุธยาครับถนนเส้นนี้กลายเป็นสมรภูมิรบย่อมๆเลยฮะ
มีวัยรุ่นประมาณ สามสิบ กว่าคนครับ รวมตัวกันยิงปืนใส่กันขว้างปาระเบิดใส่กันแบบนี้ครับ
คลิปนี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับใกล้เคียงกับสี่แยกอุทัยบางปะอินอำเภอบางน้อยจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะฮะถ่ายเอาไว้ได้ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อวานนี้เองครับเย็นเมื่อวาน
กลุ่มวัยรุ่นหลายคนครับวิ่งกันอยู่บนถนนโรจนะแล้วก็มีเสียงระเบิดปิงปองและเสียงปืนเนี่ยตามมาอีกด้วย
ก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะพากันหลบหนีไป ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะบริเวณแถวเต็นท์รถแห่งหนึ่งจับภาพกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณสามสิบคันครับนี่ฮะ นี่มุมจากตรงเต็นท์นะครับ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาประมาณสามสิบคันแต่ละคันนั้น คนที่ขี่คนที่ซ้อนถือมีดบ้างพกระเบิดบ้างพกปืนบ้างมีอาวุธติดตัวกันมาครับ
นี่ฮะอีกมุมหนึ่งครับ หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างปาระเบิดใส่กันจนมีกลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นเต็มถนนครับนี่ฮะเห็นไหมฮะควันมาแล้ว แล้วก็มีกลุ่มไล่ตามมาด้วยครับ
หลบไปภัยในเต็นต์รถครับแล้วพอทุกอย่างสงบต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันหลบหนีไป

คนเต็มถนนแบบนี้เนี่ยมีรถล้มด้วยมีควันด้วยเอามีคนวิ่งหนีตายอีกต่างหาก
เจ้าของคลิปครับอายุ สี่สิบห้า ปี สมมติว่าชื่อนายเอเล่าให้ฟัง
ตัวเขาเองเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น
ตอนนั้นเขานั่งอยู่ ตอนแรกคิดว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
วิ่งออกไปดูที่ถนนครับ พบว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยปาระเบิดใส่กัน
มีวัยรุ่นคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงชักปืนออกมายิง
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บ แล้วก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเวลาสั้นครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ

แต่มันเป็น สามสิบ วินาทีที่ทำให้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนกันหมดเลย
รวมทั้งคนที่ใช้รถใช้ถนนอีกด้วยครับ
ตกใจตกใจเพราะมันดังแรงมากเลยครับ คนไล่ไล่ฟันกันอะ

เด็กผู้ชายไล่ฟันกันประมาณ

แล้วก็มีมีมีดด้วยมี
อาวุธปืนยิงประมาณสามนัด อ่านะครับ

ยิงยิงใส่เลยครับยิงแบบยิงเลยแต่ไม่โดนครับไม่โดนตกใจตกใจเพราะมันดังแรงมากเลยครับดังแรงมากเลย แล้วมันกลุ่มไหนเด็กกลุ่มไหนอะพอรู้ไหม มันใส่เสื้อแบบทั่วไปอะแต่ว่า
คือเหตุการณ์นี้นะครับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอวังน้อยที่อยุธยาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเองเนี่ยเขาก็หวาดผวากันหมดแล้วครับ
อยากจะฝากถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุว่าจับกลุ่มรวมกันไปเล่นกีฬาทำตัวให้เป็นประโยชน์ดีกว่าที่จะมาทะเลาะกันตีกันแบบนี้
เพราะคนอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยและถ้าหากว่ามีคนมาถูกลุกหลงและบาดเจ็บเนี่ย
เขาจะซวยเอานะ แล้วคนที่ก่อเหตุเองก็จะไม่รอดนะ ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเองก็ต้องเสียใจนะ และฝากคุณตำรวจครับ ช่วยเข้มงวดกวดขันและจับกุมตัวคนที่ก่อเหตุ มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะฮะ
ชาวบ้านเขากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ทวงคืนแค้นกันอีกสิครับเนี่ย
ไม่เกรงกลัวอะไรเลยก่อเหตุกันแบบนี้นะคะ